คุณผู้ชมคะมาดูสงครามเย็นกลางเมืองอโยธยากันหน่อยค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราก็เล่าให้ฟังไปแล้ว
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดวินาทีที่เกิดเหตุชัดเลย
ทีนี้ค่ะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจเขาก็ตามนะ
ตามแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาทั้งหมดสิบสามคนทั้งสองฝั่งเลย
เนี่ยอุกอาจมากนะคุณนะกลางเมืองเลยอยู่ขับรถสวนมาบี้มาเบียดมาดันกันแบบนี้

จากรถตู้สีดำเนี่ยมีคนลงมาตอนแรกเรายังเข้าใจว่า
รถตู้สีดำเป็นพวกใดพวกหนึ่งของโรงน้ำแข็งใช่ไหม
ปรากฏว่ารถตู้สีดำเป็นกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ

จริงเขามีความขัดแย้งกันมาอยู่ก่อนหน้าแล้วแหละ
เพราะว่าโรงน้ำแข็งสองแห่งเนี่ย
คือโรงน้ำแข็งอโยธยากับโรงน้ำแข็งพันล้าน
ฝ่ายโรงน้ำแข็งพันล้านเนี่ยเพิ่งเปิดกิจการมาได้สองอาทิตย์เอง
แล้วไปวิ่งส่งน้ำแข็งทับเส้นทางของโรงน้ำแข็งอโยธยา
เรียกง่ายโรงน้ำแข็งอโยธยาเขาเป็นเจ้าถิ่นคุณผู้ชม
เปิดมาก่อนก็ไม่พอใจกัน
แล้วมันก็มีคลิปไงคลิปเหตุการณ์ที่กลุ่มผู้ชายเสื้อสีแดง
ประมาณเกือบสิบคนเป็นคนงานของโรงน้ำแข็งอโยธยาเนี่ยดูสิคะ
มาปิดล้อมรถแล้วก็เอารถกระบะส่งน้ำแข็งเนี่ยปิดหน้าปิดหลังรถของโรงน้ำแข็งพันล้าน
ฝั่งคนขับรถของโรงน้ำแข็งพันล้านเนี่ยต้องโทรตามผู้จัดการให้มาช่วยเหลือ
แล้วหลังจากนั้นมันก็กลายเป็นเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมเห็นคือยิงกันกลางถนนค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเราไปสอบถามทางผู้กำกับที่สภ.อยุธยานะคะ
ทางพันตำรวจเอกประเวศศรีนาคบอกบอกว่าตั้งแต่บ่ายของเมื่อวานนะนะ
ตำรวจสอบปากคำกลุ่มคนเจ็บแล้วก็คือแบ่งสองฝ่ายเลย
โรงน้ำแข็งอยุธยาสองคนโรงน้ำแข็งพันล้านแปดคน
แล้วรถตู้สีดำนั้นนะคือฝั่งของกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลเกาะเรียนอีกสามคน
รวมทั้งหมดคือ สิบสาม คนค่ะ ก็โดนแจ้งข้อหาไปร่วมกันก่อเหตุชุลมุนต่อสู้
เป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วก็เรื่องพยายามฆ่า
รวมถึงมีความผิดเกี่ยวกับพวกพรบออาวุธปืนด้วย
พร้อมทั้งมีการตรวจยึดยานพาหนะ สี่ คัน อาวุธปืน เจ็ด กระบอกนะคะ
โดยการจับกลุ่มเนี่ยก็แจ้งข้อกล่าวหาทุกคนก็ให้การรับสารภาพ
แต่ทีนี้คุณเรื่องความผิดเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
ตอนนี้ผู้ต้องหานะได้รับการประกันตัวปล่อยตัวชั่วคราวไปเก้า
จับมาสิบสามใช่ไหมปล่อยไปเก้า
เหลืออีกสี่ค่ะก็คือฝั่งโรงน้ำแข็งพันล้านตอนนี้
อยู่ระหว่างสอบปากคำเพิ่มเติมอยู่
แล้วทางผู้กำกับบอกด้วยนะคะว่าปัญหานี้มันคงไม่จบง่าย
อาจจะมีการล้างแค้นกันขึ้นอีก
คือเขาบอกว่ากลัวมันจะยืดเยื้อไงคุณ

ทีนี้จะทำยังไงก็เลยต้องเรียกให้เจ้าของโรงน้ำแข็งทั้งสองฝ่ายเลยนะ
มาตกลงมาคุยกันซิมาเคลียร์กันซิ
จะยุติปัญหาได้ไหมเดี๋ยวลองฟังผู้กำกับหน่อยค่ะ
แก้แค้นล้างแค้นกันอีกหรือทับเส้นทางกันอีกนะครับเดี๋ยวผมจะรายงานทางคอจวและทางผู้ใหญ่ให้รับทราบและช่วยไกล่เกลี่ยการทำการทำงานเรื่องของการค้าขายของกลุ่มโรงน้ำแข็งนี้ครับ
คือเบื้องต้นอาจจะต้องเรียกทั้งสองโรงน้ำแข็งเข้ามาเจรจากันใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าลักษณะนี้ต้องปรณีประนอม
แบ่งพื้นที่ทำมาหากินให้ชัดเจน
เออเนี่ยเขาบอกว่าต้องเรียกมาเคลียร์กันเลย
พื้นที่ทำมาหากินทั้งนั้นเลย
เพราะว่าถ้ามีปัญหาเรื่องของการทับเส้นทางสัมประธานและอาชีพเดียวกันเนี่ย

แล้วมันเคยมีปัญหาเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ด

เพราะว่าพอพนักงานทะเลาะกันพนักงานก็ไปฟ้องเจ้านาย
เจ้านายไม่รู้ก็เอามีปัญหากันต่ออีก
เราต้องดูไงกลุ่มผู้ใหญ่บ้านกลุ่มกำนัน

เขาบอกว่าเขาไปที่ถือปืนไปยิงไปเพื่อห้ามเหตุระงับเหตุ
นะฮะอย่าให้เป็นปัญหาบาดหมางกันค้างคานนะครับ